ก่อนจะอ่านข่าวต่อไปนี้ถามคุณดาวก่อนชอบคนในเครื่องแบบไหม
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเครื่องแบบแล้วก็แบบมันป๊อป
เดี๋ยวหนูชอบเครื่องแบบแบบไหนต้องระบุให้ชัด
เอาแบบไหนล่ะทหารตำรวจหรือยังไง
เออมันจะมีบ่ามีบ้าง ทัพเรือตำรวจอะไรก็ได้อะไรก็ได้
แต่ระวังให้ดีครับสาวทั้งหลายถ้าชอบคนในเครื่องแบบ
เขาถ่ายลงโซเชียลบางทีก็ใช่ว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นจริง

ผู้ชายคนนี้ไปขโมยเครื่องแบบของตำรวจจริงมาใส่
ใส่เลยถ่ายลงโซเชียลว่าผมเนี่ยนะเป็นตำรวจตำรวจพลล่มอย่างนั้นอย่างนี้

หลงเชื่อคุณผู้ชมทั้งเรื่องของชู้สาวทั้งเรื่องของโดนขโมยทรัพย์สิน
ทั้งเรื่องของโดนหลอกว่าสามารถฝากแล้วก็ผลักดันไปเป็นตำรวจได้
น่าจะเชื่อเพราะว่าเนี่ยหน้าเขาหน้าตาดีด้วย
ทรงผมอะเป๊ะเลย
แล้วปัจจุบันเนี่ยไปหลอกจนคบผู้หญิงเป็นแฟนแล้วหนึ่งคน

ว่าถูกตำรวจนายหนึ่งหลอกเอาทรัพย์สินไป

ไอ้คนที่ทำเอาชุดเขาไปใส่
ทีนี้เนี่ยนายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายสมบัติชื่อจริงคือนายสมบัติ
คุณผู้ชมเขาเนี่ยนะเป็นชาวตำบลแม่มรำพึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ขโมยเครื่องแบบตำรวจของร้อยตำรวจเอกจตุพลกล้าหารหรือว่าผู้กองก๊อต
เป็นรองพบหมวดนะฮะเป็นต่อชดจากบ้านพักราชการตำรวจพลร่ม
ค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีตั้งแต่สักประมาณธันวาคมของปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ขโมยเครื่องแบบไปใส่โพสต์ลงโซเชียลสวมรอยเป็นร้อยตำรวจเอกจตุพล นะ
ภายใต้ชื่อผู้กองเอแล้วก็ไปแชทคุยกับหญิงสาวหลายคน
เรื่องของชู้สาวบ้างล่ะทั้งเรื่องของการเสนอตัวช่วยวิ่งเต้นคดีบ้างล่ะ
เพื่อหลอกเอาทรัพย์สินบ้างล่ะนะฮะแล้วอ้างว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นตำรวจนะ
เขาสามารถช่วยได้แต่คุณต้องจ่ายเงินสองแสนบาท

เป็นค่าฝากเข้าตำรวจมีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อหลายรายเพราะอะไร
ก็ที่เครื่องแบบมันมีเครื่องหมายจริงมันเป็นเครื่องแบบจริงแต่เขาไปขโมยมา
แล้วมีชื่อของร้อยตำรวจเอกจตุพลอยู่ด้วย
ทีนี้ต่อมาครับร้อยตำรวจเอกจตุพลทราบเรื่องว่ามีหญิงสาวไปแจ้งความว่าเขาเนี่ยเป็นคนไปหลอก
เขาก็เลยต้องเข้าไปพบกับตำรวจว่าเครื่องแบบเขาถูกคนขโมยไป
สุดท้ายขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาไปจับได้ที่จังหวัดนครพนม

แล้วก็ตัดผมเกลียนเหมือนเป็นตำรวจจริงคุณผู้ชมมีโลโก้มีเสื้อผ้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่างนานา
แล้วลายล่าสุดเนี่ยไปหลอกผู้หญิงจนคบเป็นแฟนกันแล้วสามเดือน
ผู้หญิงคนนั้นไม่รู้เลยว่านี่คือตำรวจเก๊นะครับ
คือพอเห็นกันในรูปนะก๊อฟนะ
เห็นชื่อเห็นยศไปเสิร์ชดู

ทรงผมทรงอะไรก็ตัดซะเหมือนหมดเลยนะฮะ

คึกขนอง อยากเป็น อืม

แล้วแฟนสาวเนี่ยรับราชการด้วยนะตีสนิทจนได้เป็นแฟนกันนะคุณผู้ชม
ว่าเขาเนี่ยนะโอ้เป็นร้อยตำรวจเอกมาทำงานสืบสวนสอบสวนมาในพื้นที่อีสาน
ผู้หญิงคนนั้นก็หลงเชื่อเอาก็เลยอะกลายเป็นฟงเป็นแฟนกันไป
แล้วตรวจสอบประวัตินายสมบัติคนนี้เนี่ยนะ
ยังเคยก่อเหตุคดีกันโชคทรัพย์มาแล้วติดคุกไปหนึ่งปีครึ่ง
ออกมายังจะทำอีกคุณผู้ชมมาก่อเหตุซ้ำอีก
สุดท้ายฝากเตือนผู้หญิงเลยนะใครที่ชอบคนในเครื่องแบบ
ต้องระวังอาจจะตกเป็นเหยื่อของคนแบบนี้ก็ได้
สุดท้ายนายคนนี้โดนจับแล้วก็ดำเนินคดีไปเป็นที่เรียบร้อย

ไม่แล้วเครื่องแบบมันพอดีเป๊ะเลยนะ